ได้ช่วยเหลือเจ้าแมวที่ติดอยู่ที่ซอกตึกครับ

เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยในเมืองสกอตเดลรัฐแอริโซนาของสหรัฐนะครับ

ซอกกำแพงเพื่อช่วยเหลือแมวสีขาววัยสี่ปี
เห็นแต่ตาปริบออกมาแบบนี้นะครับ
ที่เจ้าแมวตัวนี้ติดอยู่ระหว่างซอกกำแพงนะครับ
ซึ่งสุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถดึงแมวตัวนี้ออกมาได้

แล้วก็ส่งตัวมันไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ในพื้นที่
เนื่องจากมันมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณอุ้งเท้าแล้วก็เล็บนะครับ
หลังจากที่มันพยายามที่จะตะกุยผนังกำแพง
ในขณะที่ติดอยู่ข้างในนั่นเองครับ
องค์กรช่วยเหลือสัตว์ในรัฐอลิโซน่า
ก็บอกว่าเจ้าแมวสีขาวตัวนี้ได้ถูกตั้งชื่อแล้วว่าเจ้าลักกี้

แล้วก็กำลังรอให้คนรักแมวรับมันไปดูแลต่อไปนะครับ

โอ้โหนะฮะมาไกลเหลือเกินนะฮะ